มาดูดราม่าปังชาที่เหมือนจะจบแต่ไม่รู้ว่าจบจริงไหมนะคะ
นี่ข้างหลังเรานี่คือเมนูปังชาที่หลายคนต้องเคยกิน
เพราะเป็นเมนูโปรดของคนไทยหลายคนเลยเพราะว่าชาไทยนี่หลายคนชอบพี่อุ๋ยชอบทานไหม ชอบ
มันหวานอร่อยกลมกล่อมใช่ไหมแต่ดราม่านี้โอ้โหขมปีเผ็ดร้อนมากเลย
ว่าวันนี้ก็น่าจะจบนั่นแหละใช่ไหมเขาไปเคลียร์ในรายการของพี่หนุ่มกัญชัย
ใช่ค่ะ เอาแบบนี้แรกเริ่มดราม่าของคุณแก้มกาญจนา ทุกฝ่ายเลย
เจ้าของแบรนด์ปังชาลูกไก่ทองใช่ไหมคะลูกไก่ทองนี่คือชื่อร้านหลักของเขา
ชื่อร้านหลักของเขาค่ะ ถูกต้องเขาโพสต์ต้นเรื่องนะ เมนูคือปังชา
เขาโพสต์ว่าเขาได้แจ้งจดทะเบียนชื่อและเมนูรวมถึงภาชนะที่ใส่เมนูปังชาเป็นทรัพย์สินทางปัญญาแล้ว
แล้วก็เลยส่งหนังสือแจ้งเตือนไปถึงเจ้าของร้านปังชาที่จังหวัดเชียงราย
ร้านทางช้างเผือกที่จังหวัดสงขลาบอกให้นำคำว่าปังชาออกจากร้าน
เชียงรายโดนเรียกเงินหนึ่งร้อยสองล้าน สงขลานี่โดนเรียกเงินเจ็ดแสนนะคะ
และถ้าหากว่าทั้งสองคนเพิกเฉยไม่มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขจะปรับวันละหมื่น
บอกว่าเนี่ยมีคนปรึกษาเขาก็คือร้านที่เชียงราย ค่ะ
ว่าถูกยื่นโนติสมาจากกรณีปังชาเนี่ย โดนหนึ่งร้อยสองล้าน
เขาตกลงเขาผิดหรือเปล่า เออเขาอยากรู้ในแง่ของกฎหมาย
ทีนี้มันก็เลยเป็นเป็นเริ่มเป็นดราม่าขึ้นมาแล้วแล้วทางร้านปังชาเขาก็เลยออกมาชี้แจง
ว่าเขาจดลิขสิทธิ์สิทธิบัตรทรัพย์สินทางปัญญาไปแล้ว อ่าแต่ทีนี้มันไม่จบแค่
เดียวปรากฏว่าเพิ่มมาอีกร้านหนึ่งก็คือทางช้างเผือกที่สงขลา

ที่โดนเจ็ดแสนอ่าดูตรงนี้ก่อนนะอันนี้คือเชียงรายนะ
ร้านน้ำชาเชียงรายเพราะเป็นข่าวมา สามสี่ วันแล้ว

ร้านนี้ ถูกแจ้งโนติสเรียกร้อยสองล้านเพราะไปใช้ชื่อปังชา
ใช่ค่ะ ใช้ชื่อปังชาตรงนี้เลยนะ ซึ่งทางลูกไก่ทองเนี่ย ใช่ค่ะ
โดยคุณแก้มลูกไก่ทองเขาบอกเขาจดไว้ทั้งชื่อไทยชื่ออังกฤษ แล้ว เขาบอก
โลโก้จดชื่อไทยจดชื่ออังกฤษแล้วก็เมนูรวมถึงภาชนะใส่เมนูปังชา
มีรูปด้วยใช่ไหมรูปผู้หญิงอะไร แล้วก็รูปผู้หญิงนางชุดไทยอะ
ทางร้านนี้เขาก็โอ้โหร้อยสองล้าน โอ้โหพี่อุ๋ยช็อกนะร้อยสองล้านอะ
เป็นหนี้เป็นสินผัวพันไปถึงลูกเมียเขา อ่าร้านที่สองคือสงขลา
ทางช้างเผือก ที่ถูกยื่นโนติสทางช้างเผือก ร้านนี้นะ นี่
แต่ปัญหาของร้านเขาไม่ได้เป็นชื่อทางช้างเผือกไม่มีอะไรเกี่ยวกับปังชา
ใช่ค่ะ แต่ป้ายไฟขอดูป้ายไฟของทางช้างเผือกหน่อย
อ่าที่ถูกเรียกเจ็ดแสน นี่ นี่นมสดปังชาขนมปังปิ้ง
สุดท้ายเขาตัดสินใจไม่อยากมีปัญหาโอ้โหเขาร้านเล็กอะ
เอาคำว่าปังชาออกดีกว่าเพราะว่าทางช้างเผือกโดนไปเจ็ดแสน
แม้จะรู้แม้จะรู้สึกว่าเราก็ไม่น่าจะทำอะไรผิดนะ
แต่ใครจะอยากไปสู้รบกับร้านใหญ่ เพราะของเขาเป็นขนมปังปิ้ง
ลาดซอสชา หลังเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ย สื่อก็ไปถามทางอ่า
ลูกไก่ทองอ่าทางเจ้าของว่าเอ๊ะตกลงเนี่ย
ทำไมร้านนั้นเรียกร้อยสองล้านบาททำไมร้านนี้เรียกเจ็ดแสน
ทางทนายความก็บอกว่าก็ไปสืบประวัติอะไรดูแล้วร้านนั้นเนี่ยเปิดมานาน
ร้านนี้เพิ่งเปิดก็เลยมันก็เลย เรียกตามฐานะ
มันเลยแบบ ไม่เท่ากันค่ะ พยายามชี้แจงออกมาว่าเป็นความเข้าใจผิด
มีเอกสารหนึ่งเอกสารอะไรก็ว่าอะไร ล่าสุดออกมาอีกร้านหนึ่ง
ตั้งใจชงที่สงขลา ภาชนะด้วย ทีแรกคิดว่ามีแต่เรื่องชื่อ อ้าว
ตั้งใจชงมาหน่อย ตั้งใจชงโดนเรื่องให้ยกเลิกใช้ภาชนะ
และให้ลบรูปโปรโมททางร้านทั้งหมดเพราะอ้างว่าตั้งใจชงเนี่ย
ใช้ภาชนะรูปแบบเดียวกันถ้าไม่ทำปรับสองล้าน
หยุดภาพนี้ไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปเจ้าของร้านตั้งใจชงนะ
เรายังไม่ได้สัมภาษณ์เราเอาที่มาก่อน อ่า
ตั้งใจชงบอกว่าโดนเรื่องภาชนะ ภาชนะเขาจะเป็นลักษณะเหมือนถ้วยสี่เหลี่ยมโค
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมโค้งแล้วก็มีขาสามขาสีเงิน
คือถ้าใครเคยไปกินปังชาผมก็เคยไปกินนะ อ่า เคยมันก็เคยเหมือนกัน
แต่ผมไม่แน่ใจผมกินในในอ่าไก่ทองหรือว่าลูกไก่ทองเออ
เนี่ยของของลูกไก่ทองเนี่ยเขาจะเป็นสีทองใช่ไหม
เขาจะไม่เหมือนกันแต่ทางทางร้านเนี้ยอะไรนะตั้งใจชงใช่ไหม
ตั้งใจชงเนี่ยบอกว่า ตั้งใจชง ตั้งใจชงเนี่ยบอกว่า ของเขาเนี่ย
เขาซื้อมาจากเจเจคือจตุจักร ตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อนแล้วนะฮะ เออ ค่ะ
แต่เขาก็เขาก็ตกใจเขาก็กังวลว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า
ใช่ไหมฮะเนี่ยมันก็เลยเป็นเป็นเรื่องอยู่สามร้านด้วยกัน
ในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันนะฮะทีนี้ปัญหาก็คือว่า
มันก็ต้องมาเคลียร์กันว่าตกลงแล้วผิดหรือไม่ผิด ค่ะ
ละเมิดหรือไม่ละเมิดแบบไหนอย่างไร โดยทางลูกไก่ทองเนี่ย
โดยคุณแก้มเนี่ยแล้วก็ทนายความวันนี้ออกมาหมดเลยนะ
ที่รายการของพี่หนุ่มกัญชัยโหนกระแส ใช่ค่ะ
ทนายความเนี่ยวันนี้เท่าที่ผมฟังนะคุณคุณรัชพร ค่ะ
เขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าไอ้ปังชาเนี่ยที่เขาไปจดเนี่ยนะ
ยังไงซิยังไงซิ เขาเขาทราบดีว่ามันมีคำสามัญที่ห้ามไปจดเป็นลิขสิทธิ์
ไปเป็นสิทธิบัตรอะไรยังไงเพราะมันเป็นคำสามัญที่คนสามารถใช้ได้ทั่วไป
คือเป็นคำทั่วไปที่คนใช้กันอยู่แล้วใช้กันมานานแล้วเป็นคำธรรมดาธรรมดา
เพราะฉะนั้นมันจดไม่ได้ อ่าถ้าปังชาอย่างเงี้ยเราเรานึกถึงอะไร
เราก็ต้องนึกถึงขนมขนมปังกับชาไงคะชาไทย
ใช่ไหมน้ำแข็งใสขนมปังลาดชาไทย ใช่ค่ะ
แต่ทนายความของทาง คุณแก้มกุไก่ทองบอกว่าโอ้ยที่ผมจดผมหมายถึงนี่
ยังไงยังไง ปังอ่าปังอะโอ้ยปังแบบมันปังเหลือเกิน
โดนยิงเหรอปั้งโดนยิง หรือจะเสียงปังหรือดังดังเหลือเกินปัง
ปังที่แปลว่ามันดังปัง ชาก็แบบโอ้ยโดนจนชา ตัวชา
มันเกี่ยวอะไรกับเมนูอะ เพราะฉะนั้นเขารู้เพราะเขาเขาพยายามจะบอกว่าเขารู้ไงว่า
ไอ้คำสามัญถ้าเป็นปังที่หมายถึงขนมปังเนี่ยมันเอามาจดไม่ได้ อืม
ชาเนี่ยเอามาจดไม่ได้ ชาไทยอะไรพวกเนี้ย ค่ะ อ่า
แต่คำถามก็คือว่าเอาแล้วร้านที่เชียงราย ปังชา ค่ะ อ่า
แล้วคุณไปไปยื่นโนติสเขาว่าเขาไปละเมิดคุณเนี่ย
คุณคิดว่าเขาแปลความหมายว่าปั้งแล้วช็อกชา
เออคุณจะรู้ได้ไงว่าเขาตีความคำที่เขาเขียนไว้ว่าอะไร
มันนามธรรมมากเลยนะ เขาอาจจะหมายถึงปังชาแบบนี้ก็ได้ที่อยู่หน้าเรา
เออแล้วมันมีอยู่หลายล้านใช่ไหมทั่วประเทศไทย
ใช่นี่เซเว่นพี่อุ๋ย นี่เซเว่น อ่า อ่านี่ มีปังชา
นี่ After You อันนี้อีกร้านหนึ่ง อ่านี่
อันนี้อีกร้าน ที่ไหนเดี๋ยวทีมงานบอกมาในหูหน่อย
ร้านนี้ที่ไหนที่มีของเยอะเยอะตรงนี้อ่า
อันนี้น้องมิ้นเอามาจากไหน นมหนมสะพานควายแน่เลย
นมสะพานควาย อันนี้เซเว่นค่ะนี่เซเว่น
ตรงกลางนี่เซเว่นถ้วยเห็นถ้วยไหมเห็นถ้วยไหม
อ๋อไอ้ถ้วยถ้วยเราเอามาจากเซเว่น อ่าบอกมาในหูเลยทีมงานบอกมาในหูเลย
อ่าถ้วยที่ไหน อ่าอ่าไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมาเคลียร์กันนะฮะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยผิดไม่ผิดอย่างไรทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย
เจ้าหน้าที่วันนี้ก็ออกมาบอกแล้ว ใช่ค่ะคุณทักษะออนสมบูรณ์ทรัพย
เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะกฎหมายกรมทรัพย์สินทางปัญญาคือออกมาสรุปให้คนเข้าใจง่าย
เพราะเรื่องกฎหมายภาษามันยากคือคุณทักษรสรุปแบบนี้ค่ะ
คำว่าปังชาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษใครก็ใช้ได้
ส่วนในภาชนะทองเหลืองเนี่ยจะสี่เหลี่ยมหรือจะสามเหลี่ยม
จะสีทองหรือจะสีเงินใช้ได้ค่ะใช้ได้นะคะครับ
ที่ตั้งใจชงเขาใช้อยู่นั่นใช้ได้นะคะอืม
แต่สิ่งที่ใช้ไม่ได้คืออันนี้ค่ะทุกคน คืออะไรครับ
โลโก้พร้อมข้อความของแบรนด์ปังชาอืม
อันนี้ใช้ไม่ได้ครับที่เป็นตัวจีที่เป็นฟ้อนต์เขียนปังชา
ลักษณะสีวงกลมวงรีแบบนี้ใช้ไม่ได้นะคะ
เพราะถ้าใช้อันนี้นี่เท่ากับละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
เพราะมันคือโลโก้แบรนด์ของเขา อ่าวันนี้เจ้าหน้าที่ก็บอก
แล้วคุณคุณแก้มลูกไก่ทองเองก็ออกมาบอกนะ เอาอย่างนี้นะท่านผู้ชม ใช่
อย่างนี้นะฮะการจดสิทธิบัตรหรือว่าจดอะไรต่างเนี่ย
อันนี้ขออนุญาตทางลูกไก่ทองด้วยนะ อ่าจะได้อธิบายเข้าใจกัน อ่า ค่ะ อ่า
ต่อจากพี่หนุ่มกัญชัยด้วยผมก็ฟังมาจากรายการของพี่หนุ่มกัญชัย ค่ะ
ปังชาเนี่ยจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็แล้วแต่นะครับ
คุณใช้ได้เลยใช้ได้เลยปังชาเนี่ยเป็นคำสามัญใช้ได้เลย
ลูกไก่ทองเองก็ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามใครใช้นะฮะ
แล้วทางเจ้าหน้าที่ของทางกรมพระสินธรรมยาบอกว่าความจริง
ตอนคุณมาจดเนี่ยคำพวกนี้คือคำที่คุณจะต้องสละสิทธิ์ ค่ะ

แม้จะอยู่ในส่วนหนึ่งของโลโก้ของคุณ ค่ะ
แต่คนอื่นสามารถเอาคำว่าปังเอาคำว่าชาหรือปังชาเนี่ยไปใช้ได้

แต่เอาไปทั้งหมดยกพวงแล้วฟรอนต์แบบนี้เลยไม่ได้
ไม่ได้เพราะนี่ถือเป็นโลโก้
หรือจะไปเอาแบบตัวจีเหมือนของเขาแบบนี้

อันนี้ทางทางคุณแก้มลูกไก่ทองเองวันนี้ก็ออกมาขอโทษ
โอ้โหวันนี้ร้องไห้เลยนะคะยกมือไหว้ขอโทษคือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เทพเจ้าองค์ใดที่นับถือก็คือยกมาหมดเลย
คุณแก้มบอกขอยืนยันขอสาบานบทว่าไม่มีเจตนาจริง
ใช่บอกขอโทษจริงเป็นความเข้าใจผิด
ไม่ได้จะไปรังแก่ร้านขนาดเล็ก

บอกว่าเธอสร้างแบรนด์นี้มากับมือร้านของเธอบอกอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าร้านเธอลูกไก่ทอง
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับร้านไก่ทองซึ่งทางไก่ทองออริจินัลเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วว่า
ไม่เกี่ยวกันคนละร้านกัน นี่ออกเอกสารแต่เช้าเลยไก่ทอง original ใช่ค่ะ
เนื่องจากทางร้านได้รับทราบถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในขณะนี้ในฐานะผู้ประกอบการธุรกิจประเภทเดียวกัน
อ่า เรารู้สึกเห็นใจและเข้าใจผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นอย่างมาก
ร้านของเราก็เป็นหนึ่งในร้านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวเช่นกัน
จากชื่อร้านที่มีความคล้ายคลึงทำให้หลายท่านเกิดความสับสนและเข้าใจผิด
จึงขอชี้แจงให้ทราบว่าร้านไก่ทองออริจินัลและร้านลูกไก่ทองไม่ใช่ร้านเดียวกัน
ไม่มีความเกี่ยวข้องในการตัดสินใจและการดำเนินการใดๆทั้งทางธุรกิจและการบริหารทั้งสิ้น
แล้วถามว่าลูกไก่ทองกับไก่ทองถ้าจะเกี่ยวพันกันเนี่ยเขาเกี่ยวแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงครอบครัวนะคะ

ก็เหมือนทางลูกสะพ้ายเนี่ยมาเปิดร้านเพิ่มแล้วมีเมนูปังชา

ซึ่งความจริงแล้วมันก็จะมีเรื่องโลโก้ด้วยใช่ไหม

เพราะว่าคือคุณแก้มบอกว่าอยากให้ฟังเธอนิดนึง
ว่าเออทำไมมันถึงมันเป็นอะไรนักหนาเหรอกับเรื่องลิขสิทธิ
หรือว่าเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา
เธอบอกว่าเธออยากจะผลักดันให้ชาไทยมีคุณค่ามีแบบอย่าง
อินในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาในเรื่องของลิขสิทธิ์
เพราะเธอก็เอาจริงเธอก็ไม่คิดเหมือนกันว่า
สิ่งที่เธออินจะต้องมาทำร้ายตัวเองในวันนี้
แต่เธอก็อยากจะบอกบอกกับคู่กรณีด้วยนะ
ว่าอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของเรื่องสิทธิบัตร
เรื่องของลิขสิทธิ์เหล่านี้หน่อยเพราะมันมีค่ามากจริง

ยินดีจะช่วยคู่กรณีในการสร้างแบรนด์
จะเอาภูมิปัญญาที่เธอรู้ที่วันนี้มันกลายมาทำลายตัวเธอในวันนี้นี่แหละ
จะไปสอนทุกคนเพื่อเป็นการชดเชย
บอกขอย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้อยากเรียกเงินค่าเสียหาย

ทุกร้านใช้ชื่อเมนูปังชาและภาชนะได้เลย
ซึ่งจริงตามกฎหมายทำได้อยู่แล้วไม่ต้องถอยก็ได้

แต่ยังไงก็ตามเธออยากจะขอโทษ
แล้วเธอก็เอากระเช้าดอกไม้มามอบให้กับคู่กรณีทุกคน

ทนายรณรงค์แก้วเพชรนี่ไปไปอัดรายการในสตู
โหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยต่อพอดี
ใช่ค่ะก็โพสต์ภาพกระเช้าครบเลย
แต่เขาบอกว่าอาจจะอาจจะรีบต้องขึ้นเครื่องกลับหรือเปล่าเพราะว่ามาจากสงขลามาจากเชียงรายบางทีมันลำบาก
มันเอากลับไม่ได้ ใช่ค่ะ ทีนี้พอคุณแก้มออกมาชี้แจงออกมาขอโทษมอบกระเช้าแบบนี้ไหว้สวยรวยกระเช้าอะ ได้คุยกับเจ้าของร้านปังชายที่เชียงราย อาจจะขนไม่ไหว
มีคนแกล้งแซวเปลี่ยนชื่อร้านใหม่เป็นแปงชาหนึ่งร้อยสองล้านแล้วนะ แต่เขาบอกเขาไม่ได้เปลี่ยนชื่อร้านนะแต่คนไปเรียกเขาแบบนั้นคุณวีรชาติ
แต่เขามีคำถามที่มันติดอยู่ในใจนิดนึง
ว่าถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นกระแสดราม่าขึ้นมาเนี่ย

เขาจะโดนเรียกร้อยสองล้านจริงหรือเปล่า

ทางพี่ทนายเขากำลังดูอยู่ครับ
ส่วนที่เขามาออกมาขอโทษวันนี้ผมก็เข้าใจครับว่า
อาจจะต้องขอโทษเราหรือสังคมอะไร
อันนี้เข้าใจแล้วก็รับคำขอโทษ
แต่ว่าส่วนเรื่องต่อไปนี้ว่าจะเป็นอย่างไร

เพราะว่าทางเขาก็ว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือเรื่อง
อยากจะดันร้านหรืออะไรก็เขาก็พูดอยู่
แต่เดี๋ยวขอดูระยะเวลาว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
ตั้งใจชงที่หัดใหญ่สงขลา

ครับ ตั้งใจชงหาดใหญ่สงขลาที่ถูกสั่งห้ามใช้ภาชนะ
ก็บอกว่าไอ้ภาชนะเนี่ยซื้อจากสวนจตุจักรมาเป็นสิบปีแล้วนะ
ก่อนที่คุณแก้มจะไปจดสิทธิบัตรอีก

เพราะว่าของเขาเป็นสามเหลี่ยมสีเงิน
แต่ของลูกไก่ทองมันเป็นสีทอง
ถ้าจะเอาผิดจริงไปฟ้องผู้ผลิตหรือคนขายไหมส่วนที่
เห็นคุณแก้มเธอบอกเธอนี่ไปฝั่งที่เจเจแบบทำเหมือนกันอะไรอย่างนี้
แต่มันไม่เหมือนกับตั้งใจชงเขาไง นี่มีคน
มีคนคอมเมนต์มาเหมือนกันว่าที่เมืองนอกขายกันลืมเลยเหมือนกัน นี่เห็นไหม
ลองฟังของทางฝั่งตั้งใจชงเขาหน่อย
ถ้าทุกคนได้ดูจนจบนะคะก็อยาก
ถามความรู้สึกว่ารู้สึกเหมือนกันไหมคะแล้วรู้สึกว่าโล่งใจไหมอยากให้ทุกคนลองตอบตอบคำถามในใจตัวเองดูก่อนนะคะ
ส่วนวันนี้ถ้าเขาขอโทษเราก็รับค่ะ

ถ้าคนที่เกิดอ้าวเป็นเจ้าของร้านที่มีโรคประจำตัว
สมมุติอย่างคุณโดนไป ล้านเท่าไหร่นะล้านสองใช่ไหม
ถ้าเกิดช็อกขึ้นมาตายขึ้นมา

นี่คุณมายคุณนุ๊กนะ นี่ตั้งใจ ชงใช่ ไหม ถ้าทุกคนได้ดูจน จบนะ คะก็อยากถาม ค่ะ
ตั้งใจชงเธอก็ตั้งใจตอบคำถามด้วย
อยู่ที่สงขลา สงขลาค่ะ

ตรงหน้าก็มีค่ะต้องไปกันถึงสงขาเลย

เจ้าของร้านทางช้างเผือกที่สงขลา

ให้ไปทั้งที่ขายขนมปังปิ้งลาดซอสชาไทย

ยังนอยจนแบบเออเอาออกก็ได้

คือเขาบอกว่าถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นประเด็น

คือเธอหลังรับหนังสือเธอพยายามติดต่อกลับไป
คือจะชี้แจงว่าของเธอไม่ได้เป็นน้ำแข็งใส
เป็นปังขนมปังชาอะไรแบบนี้เลย

มีภาพของร้านเขาใช่ไหมที่เขาขาย
แต่เธอบอกว่าติดต่อกลับไปแล้ว
ก็คือไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรกลับมาเลย
เสียความรู้สึกแล้วเธอก็กังวลจริงนะ
จนถึงขั้นต้องเอาไปชื่อเมนูปังชาของเธอออกจากกล่องไฟ
นี่ได้ทางเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาออกมาเคลียร์
เธอก็โล่งใจสบายใจมากขึ้น

เอาล่ะแม้ว่ามันจะเคลียร์กันแล้ว
แต่ถ้ามันไม่เป็นข่าวเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
มันจะมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า

เห็นเป็นเด็กเห็นขนมไม่ได้

อืมตรงนี้ก็คือหลักแบบสองสามร้อยอันนี้เซเว่น เซเว่น

น้ำแข็งไฟลาดชาเย็นชาไทย

อืมอันนี้ห่ออะไรนะ

มีมีบางทีเขาเปิดกันอยู่ดึก

ถ้วยนี่แพงกว่าบังทาเธออีก

มันคือการมันคืองานศิลปะมันคือการเพิ่มมูลค่าไง

มันเป็นงบของรายการ

อันของพี่ทำไมกินเลอะเทอะหกไปหมดเลย
นี่ของ After You พี่ต้องกินกับอันนี้ด้วยอันนี้อร่อยค่ะ

คือผมว่ามันเป็น มันมีทั่วบ้านทั่วเมืองอะ

คือเอาจริงมันจุดเริ่มต้นจริงมันคือ
เหมือนน้ำแข็งใสน้ำแดงแล้วก็ใส่ขนมปังใช่ป่ะคะ
แล้วก็ทุกร้านเลยนะฮะร้านเล็กร้านใหญ่นะครับ

ภาษาไทยภาษาอังกฤษคำว่าปังชา
แต่อย่าไปเรียนโลโก้ของใครแค่นั้นเอง

มันก็ใช้เป็นโมเดลเดียวกันเป็นกฎเดียวกันในทุกชนิดทุกอย่างของสินค้านั่นแหละ
นะฮะ ของการค้า การขาย เออพูดถึง
พูดถึงโลโก้มันมีประเด็นดราม่าเรื่องโลโก้ของลูกไก่ทองอีกพี่อุ๋ย

คือครูบิ๊กเนี่ยออกมาโพสต์ตั้งแต่เมื่อวาน
บอกก่อนที่คุณจะไปฟ้องเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์เรื่องสิทธิทางทรัพย์สินอะไรของกับใครก็แล้วแต่เนี่ย

ถามก่อน ครูบิ๊กถามว่ายังไงนะ ก่อนจะไปไล่ฟ้องลิขสิทธิ์คนอื่น
ภาพวาดลายเส้นหญิงชุดไทยนั่งพับเพียบกล้าวผม กล้าว
ผมมวยพันอกทัดดอกไม้ใส่สร้อยคอเนี่ยยื่นมือขวาเหยียดยาว
คิดเองหรือเอาแบบมาจากที่ไหนมาวาด
ครูบิ๊กบอกครูบิ๊กเนี่ยเป็นคนวาดออกแบบ
สำหรับปฏิทินของสุราแบรนด์ดัง ยี่ห้อหนึ่ง ใช่ค่ะ อ่า
แล้วอันนี้ คือขวามือนี่คือที่ทาง ปังชาลูกไก่ทองเนี่ยเขาไปจด สิทธิบัตรเอาไว้ โฟโต้ฮันสิ
ซึ่งคุณแก้มลูกไก่ทองก็บอกว่าได้จ้างคนมาออกแบบ

แต่ความจริงเขาก็ยึดมาจากภาพที่เธอเนี่ยถ่ายแบบสินค้าของเธอ
ก็ถือว่าจบเนอะน่าจะจบนะ
จบไหม จบไหม

กินเนี่ยจบไหม เดี๋ยวมันละลายหมดมันมันเดี๋ยวมันเหลือพี่อุ๋ยเบรกให้หน่อยค่ะ